ดูเรื่องของช้างเชือกหนึ่งนะฮะอายุหกปีนะครับ
เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก
เห็นภาพแล้วน่าสงสารมากคุณภาคภูมิ
เพราะว่าควานช้างพามาเดินหากินขายอาหารให้กับชาวบ้านให้กับนักท่องเที่ยว
แล้วก็เพราะเอิญไปพลัดตกท่อระบายน้ำไปเหยียบท่อระบายน้ำ
แล้วก็ถูกไฟดูดด้วยที่ซอยวัดบางพลีใหญ่ในนะฮะ
หรือว่าวัดหลวงพ่อโตนะครับถนนเทพารักษ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เนี่ยฮะก็ต้องช่วยกันใหญ่เลยต้องปั๊มหัวใจ
ที่สุดแล้วก็ล้มหรือว่าตายลงเพิ่งอายุหกปีเท่านั้น
อืมเนี่ยปั๊มหัวใจกันอยู่สักพักเลยค่ะเนี่ยเจ้าหน้าที่หลายคนช่วยกันนะ
เห็นแล้วน่าสงสารนะ ชีวิตช้างไทยนะที่ถูกเอามาเดินเร่ร่อนขายอาหาร
ไม่รู้ว่าจะหาเงินไปเลี้ยงคนหรือว่าเลี้ยงช้างนะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมครับ เราจะช่วยกันได้ยังไงเรื่องนี้
เรื่องของช้างเร่ร่อนมาเดินเร่ขายอาหารเพราะว่ามีคนพามาอย่างนี้
ช่วยกันยังไงดีช่วยกันไม่ซื้อดีไหมหรือว่าท่านยังสงสารอยู่เห็นแล้วอดไม่ได้
แต่ที่สุดแล้วเนี่ยพอช้างมาอยู่ในเมืองแบบนี้ เขาก็ต้องมาเจออย่างนี้
เนี่ยนะครับ โอ้ ช้างเชือกนี้นะครับชื่อว่าพลายนำโชคหรือว่าพันล้าน
เป็นช้างอายุหกปีนะครับประสบเหตุตกท่อระบายน้ำ
ที่ซอยวัดหลวงพ่อโตที่ถนนเทพารักษ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ถูกไฟดูดด้วยเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบสี่กันยายน
ประมาณสักสามทุ่มเศษนะครับ เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยแล้วก็สัตวแพทย์นะครับ
ที่เขาให้คำแนะนำผ่านกู้ภัยที่ต้องไประงับเหตุไปช่วยเหตุตั้งแต่แรกเนี่ย
ก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะเพื่อช่วยชีวิตนะครับ
ก็สลับกันทำนะฮะนานกว่าสองชั่วโมงสุดท้ายแล้วช้างน้อยเชือกนี้ก็ไม่ตอบสนองนะครับ
ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนไปถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับสัญญาณชีพก็ไม่กลับมา
แล้วก็ล้มหรือว่าตายลงในที่สุด คนที่ทราบข่าวนี้เศร้านะฮะ ค่ะ
คือสองชั่วโมงเนี่ยติดตามกันเนี่ยเขาบางคนเขาไลฟ์เฟซบุ๊กด้วย
คนก็ลุ้นเอาใจช่วยภาวนากัน
โอ้โหนะก่อนเกิดเหตุเนี่ยครับ
ควานช้างเนี่ยได้พาเจ้าพลายนำโชคมาจากจังหวัดสุรินทร์นะ
มาเดินเร่ร่อนอยู่ในซอยวัดหลวงพ่อโต
แล้วพอช่วงค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย

คือพลายนำโชคเนี่ยพลาดไปเหยียบท่อระบายน้ำที่กว้างประมาณหนึ่งเมตร
แล้วท่อระบายน้ำมันรับน้ำหนักตัวไม่ไหว

หัวเนี่ยช่วงงวงเนี่ยพาดอยู่ด้านบน

เจ้าหน้าที่ก็ใช้เชือกคล้องเพื่อจะยกขึ้นมานะครับ
เพราะว่าที่มันถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นก็เพราะว่าถูกไฟดูดด้วย

ควานช้างนำมาเดินขายอาหารให้กับชาวบ้าน
ให้กับนักท่องเที่ยวอยู่ย่านแถวนี้
ประมาณสองสัปดาห์แล้วครับท่านผู้ชมครับ

สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีรชานะครับ
ก็ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ประสุทธิ์จังหวัดสมุทรปราการ
มาตรวจพิสูจน์ซากของช้างนำโชคนะครับ
ซึ่งตรงกับเอกสารการจดทะเบียนช้างการขึ้นทะเบียนช้าง
ตามเอกสารการขึ้นทะเบียนช้างเนี่ยชื่อว่าช้างพันล้าน
ควานช้างมีสองคนนะครับ

ควานเนี่ยบอกว่าเช่าช้างนะเช่ามานะ
เช่าพลายนำโชคมา
หรือว่าพันล้านเนี่ยเช่ามาราคาแปดพันบาทต่อเดือน
เช่ามาเพื่อที่จะมาหาเงินอีกทอดนึงอย่างนี้

เป็นโอ้โหจังหวัดเป็นหมู่บ้านช้างเลย

แต่ว่าเนี่ยเขาเช่ามาแปดพันบาทต่อเดือน
แล้วทุกวันก็พาออกไปเดินขายอาหาร
ตั้งแต่บ่ายสามถึงสามทุ่ม
มีรายได้เฉลี่ย หนึ่งพัน บาทต่อวัน

จากสุรินมาสมุทรปราการ

ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับควานช้างสี่ข้อหา
ก็คือเคลื่อนย้ายสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ

หาเคลื่อนย้ายสัตว์ข้ามเขตจังหวัด

แล้วก็ความผิดตามพรบทางหลวงด้วย
เรื่องการนำช้างมาเดินบนถนน

ก็ส่งสารแขวงจังหวัดสมุทราการ

คือนี้เรื่องของคนแต่เรื่องของช้างเนี่ยอันนี้สำคัญ

ก็ไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน

ได้มีการเอาช้าง
ออกมาเร่ร่อนแบบนี้ได้ยังไงนะคะ

ดินฝังกลบช้างพลายนำโชค
ไปแล้วตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ

เคลื่อนย้ายซากช้างไปถึงตอนเวลาตีสาม

เป็นตามความเชื่อของชาวกุยเลี้ยงช้างนะคะชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าช้างพลายนำโชคเป็นช้างของนายเกียรติศักดิ์

ผู้ใหญ่บ้านขุนชัยทองตำบลหนองเรือ

ผู้ใหญ่บ้านมอบให้กับลูกสาว
และลูกเขยที่อยู่ในหมู่บ้านดงยาง

ไปเช่าเอาไปเดินเร่จนเกิดเหตุสลดนี้ค่ะ

ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน

ที่บ้านขุนชัยทองเพื่อสอบถามข้อที่จริงเนี่ย
ว่าอาจผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าของช้าง

ไปเดินเร่ร่อนแบบนี้ได้ยังไง

ชาวบ้านหนองเรืออำเภอชุมพลบุรี
ก็เลยให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะคะ

สาเหตุที่ชาวบ้านเอาช้างไปเร่ร่อนเนี่ย
เพราะว่าปัจจุบันในหมู่บ้านขุนชัยทอง

มีช้างเจ็ดสิบเชือก
แล้วก็ออกไปเร่ร่อนอยู่หลายเชือกนะ

จะรอเข้าโครงการพาช้างกลับบ้าน

ประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม

มีช้างเข้าโครงการ ยี่สิบ เชือก

แต่โครงการนี้เขาไม่ได้รับการสนับสนุน

ทีนี้หมู่บ้านช้างเขาก็กำลังประสบปัญหาอย่างหนัก

ชาวบ้านที่มีช้างก็ไม่เอาช้างมาเข้าโครงการนี้
ก็เลยอยากได้เงินเอาช้างไปปล่อยให้เช่าดีกว่า
เพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว

จริงแล้วเขาบอกว่าไม่ได้อยากจะให้ช้างไปเร่เดินอยู่ริมถนนนะ

โครงการนะพอดีว่าโครงการเพิ่นก็รับเอาไว้เพราะสามมันก็หลายแล้วเดี๋ยวนี้มันสาม

เราก็หาหน่วยงานได้สิมาซอยเรากับบ่มี นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็อยากเข้าวงการหมดทุกเสือกบ่มีไผอยากออกไปเร่ร่อนดอก นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมา โถแล้วจะแก้ปัญหากันยังไงอะคะ
เขาก็บอกว่ามีช้างอีกตั้งหลายเชือก
ก็คือว่าชาวบ้านที่เขาเลี้ยงช้างเนี่ย
เขาก็เลี้ยงเพื่อเป็นรายได้ใช่ไหมเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวมา
เที่ยวมาชมแต่พอมีการ
ตั้งโครงการขึ้นมาคือว่าอย่าเอาช้างไปเร่ร่อนอย่างนี้เลยน่าสงสาร

เออไปเจ็บไปตายก็เยอะ
แต่ชาวบ้านก็บอกว่าเอากลับมาอยู่ที่บ้านเขาเนี่ย

เขาก็ต้องมีค่าเลี้ยงค่าดูช้างอะไรแบบนี้

เอาเข้าโครงการไปรายได้ก็ไม่มีได้เงินเป็นก็น้อยอะ
โครงการเองเขาก็ไม่มีไม่มีทุนทรัพย์ที่จะรับช้างทุกเชือก

แล้วก็ไม่เหมือนไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยด้วย
ก็เลยนี่แหละมาสู่เรื่องปัจจุบันก็คือ
เรายังเห็นช้างเร่ร่อนซึ่งเจ้าของช้างบางทีเขาก็ไม่ได้มาเอง
ให้เช่าดีกว่าเราก็ทำมาหากินอยู่ที่หมู่บ้านเรานี่แหละ

มีคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาก็โพสต์คลิป
พลายนำโชคตอนยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็มีข้อความว่าไหนบอกจะพานำโชคกลับบ้าน
คลิปนี้ถ่ายเมื่อ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้ค่ะ
ที่วัดแห่งหนึ่งในสมุทรปราการ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความว่าไปสู่สุขตินะ
ที่ดียิ่งขึ้นไปนะคะ
ในคลิปก็ได้สอบถามควานนะคะว่า
เอาช้างมาเดินแบบนี้ไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ควานตอบกลับว่าเขาหาค่ารถกลับบ้าน
ค่าน้ำมันเลี้ยงค่าน้ำมันแล้วก็เนี่ยเขาเลี้ยงดี
ไม่ได้ตีไม่ได้ทำร้ายช้าง

ควันก็อ้างว่ารู้แหละว่าผิดกฎหมาย
แต่ก็หาเงินกลับบ้านหาเงินค่าน้ำมันรถอย่างนี้
คลิปนี้ถ่ายเมื่อหกมิถุนายนหกหนึ่งนะ
พลายนำโชคล้ม สิบสี่กันยายนหกหนึ่ง เมื่อวันศุกร์
เท่ากับว่าแค่สามเดือนกว่า
เดือนกว่าเวลาที่คุณไปเจอชาวบ้าน
คุณก็จะเพิ่มความน่าสงสารให้กับช้าง
ด้วยการบอกว่าเนี่ยผมก็จะพากลับแล้วล่ะ
คุณเข็มมาสอนเห็นก็อ้าวทีแรกว่าจะไม่ช่วยล่ะ

แต่เขาจะหาเงินค่ารถเอาช่วยเขาดีกว่า

หาเงินตัวเองก็ได้กำไรเข้ากระเป๋าสตางค์ตัวเองอย่างนี้นะคะ
ก็เช่าแปดพันต่อเดือนคุณได้วันละพันวันละพันอะ
เดือนละสามหมื่นถ้าสามสิบวัน
ใช่ไหม เนี่ย อืม
เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาก็ร่วมกันสนับสนุนไม่ให้เอาช้างออกมาเร่ร่อน
อุดหนุนซื้อของกับควานช้าง
เซลฟี่กับช้างเพื่อผลักดันให้ช้างได้กลับคืนสู่ป่าต่อไป
คือเขาก็บอกว่าถ้าเราไม่สนับสนุนคือ
ไม่ช่วยไม่จ่ายเงินไม่ไปถ่ายรูป
ถ้าเกิดเขาไปเช่าช้างมาเดินแล้วมันไม่มีรายได้เนี่ย
เขาก็คงจะเลิกเช่าไปเองเลิกพามาเดินเร่ร่อนไปเอง

คือการแก้ปัญหาในภาพกว้างเนี่ย
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ารัฐบาลก็คงต้องมาช่วยกันดูแล

แต่สำหรับตัวเราเนี่ยเริ่มต้นง่ายสุด

บางทีแบบสงสารมากอดไม่ไหวอยากจะช่วย
แต่เราต้องใจแข็งเพื่อช่วยช้างในภาพรวมทั้งหมด

เหมือนกับเพื่อนจะขอลอกกันบ้านแล้วให้เพื่อนลอกกันบ้าน

ก็เหมือนกันเราไปเจอช่วยช้างหน่อยโอ้โหซื้อใหญ่เลย
ช่วยกันซื้อโต๊ะนู้นก็ซื้อโต๊ะนี้ก็ซื้อ

ไม่น่ายกตัวอย่างเปรียบเทียบเรื่องนี้เลย